ผู้ชายคนหนึ่งทำทีทำท่ามาเป็นลูกค้า
ขอดูทั้งสร้อยข้อมือทั้งสร้อยคอ
บอกว่าเดี๋ยวจะซื้อไปฝากแฟนเนี่ย

พนักงานร้านทองได้แต่เฉง้อด้วยความตกใจ
ชี้มือเอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ววิ่งไปเลยทองเจ็ดบาทนะคะ
เขาคว้าไปเร็วเหมือนกันนะฮะ
เอาทองไปเจ็ดบาทอย่างที่คุณอริยาบอกนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในห้างทองเพชรออโรล่า
ภายในห้างสรรพสินค้าชื่อดังอำเภอเมืองชนบุรีนะครับ
คนร้ายลักษณะผอมสูงสวมเสื้อยืดแขนสั้นสีเทา
กางเกงยีนขายาวนะฮะก็อย่างที่เห็นเลย
ทำทีทำท่ามาเลือกทองก่อนที่จะคว้าสร้อยคอทองคำไป
ระหว่างนั้นเองคนร้ายขณะที่วิ่งหนีนะคุณนะ
ทำโทรศัพท์ตกไว้ที่ประตูห้างที่เกิดเหตุ
ซึ่งเจ้าหน้าที่รอปภก็สามารถเก็บโทรศัพท์ไว้ได้
แต่ไม่สามารถตามจับกลุ่มคนร้ายไว้ได้ทันนะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสพดหัวร่อของชมบุรี

ก็พบพนักงานขายทองกำลังอยู่ในอาการตื่นตกใจแล้วฮะ
แล้วก็มอบโทรศัพท์มือถือของคนร้ายที่ทำตก
ให้แก่เจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ
โดยนางสาวทัศดาผู้เนรพนักงานขายทองเล่าให้ฟัง
บอกว่าคนร้ายมาก็เหมือนลูกค้าปกติเลยนะคุณนะ
คือเขาไม่มีอาวุธมามาคนเดียวฮะ
บอกว่ามาขอดูทองจะซื้อไปให้แฟนสาว

แล้วก็สร้อยคอหนักสามบาทอีกหนึ่งเส้น
มูลค่าเกือบสองแสนบาทนะครับ
นี่ฮะคุยกันไปคุยกันมานะฮะ
คนร้ายทำทีทำท่าหยิบทองขึ้นมาดู

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากนะครับ
ส่วนแม่ค้าที่ขายของอยู่ในห้างก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าได้ยินคนในร้านทองตะโกนเสียงดังเลยฮะ
บอกว่าโจรโจรนะฮะก็มองไป
ก็พบว่าคนร้ายกำลังวิ่งหนีออกทางประตูประตู
แล้วก็เห็นโทรศัพท์มือถือคนร้ายหล่นอยู่หน้าประตู
เพราะคนร้ายเนี่ยคงหวนกลับมาเก็บไม่ทันนะครับ โดยนายกิตินะฮะคนขายลอตเตอรี่อีกคนหนึ่งอยู่หน้าห้าง บอกว่าคนร้ายวิ่งออกมาจากนั้นก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป ดูไม่ทันเหมือนกันว่ายี่ห้ออะไรหรือทะเบียนอะไร

พันธ์ตำรวจเอกสุขทัศน์พุ่มพันธ์ม่วง
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี
พร้อมด้วยพันธ์ตำรวจเอกจักรพงศ์เคนทวาย
ภูมิกับการสพดหัวร่อนะครับ
เรื่องต้นจากการแกะรอยและตรวจสอบจากมือถือ

ก็คือนายวายุรัตนวิชัยหรือว่าแจ็คอายุ ยี่สิบห้า ปี
รู้บ้านด้วยอยู่บ้านเล็กที่ห้าสิบแปดหมู่สิบตำบลโพศรีสว่าง

พยานในที่เกิดเหตุและผู้ใกล้ชิดที่คุ้นเคยกับผู้ก่อเหตุ

บอกว่าผู้ก่อเหตุทำงานในนิคมอุตสาหกรรมแห่งหนึ่ง

แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้มาทำงานนานแล้ว
ลักษณะการก่อเหตุคือมาคนเดียว
ตำรวจคิดว่าคนก่อเหตุอาจจะไม่ได้ตั้งใจมาเป็นโจร
เพราะไม่มีอาวุธมาเพื่อจะก่อเหตุชิงทรัพย์
แต่คงเกิดอารมณ์ชั่ววูบในขณะนั้น
แล้วก็มีการขโมยไปแต่อย่างไรก็ผิดแล้วฮะ
ตำรวจก็ขออนุมัติศาลออกหมายจับ
แล้วก็ติดตามตัวนายแจ็คมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ